นี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความยิ่งใหญ่อลังการความสวยงามของการรำบวงสวง
เมืองนครพนมสองร้อยสามสิบสองปีค่ะ
งานนี้เขาใช้นางรำกว่าหมื่นคน
อลังการแค่ไหนไปพิสูจน์ด้วยตาคุณผู้ชมเลยค่ะ
โอ้วนี่น้อนนี่น้อยน้อยนี่น้อย
แมนนี่แหละนางรำเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวนะคะ
เขตเทศบาลเมืองนครพนมนะคะ
ซึ่งเขาจัดงานในโอกาสครบรอบ สองร้อยสามสิบสอง ปีเมืองนครพนมค่ะ
เป็นการจัดงานเพื่อโชว์ศักยภาพเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัด
เพราะว่าจังหวัดนี้ได้รับการประกาศว่าเป็นเมืองแห่งความสุขของประเทศ
เพราะว่าที่นี่ค่ะมีสามที่สุดก็คือ
สวยที่สุดคือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมคำม่วน
งามที่สุดคือบรรยากาศทิวทัศน์สองฝั่งโขง และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือองค์พระธาตุพนมนั่นเอง
ความที่สุดเนี่ยเยอะแยะมากแล้วก็ที่สุดก็คือนางรำเยอะที่สุดเลยสำหรับงานในวันนี้นะคะ
สำหรับไฮไลท์ของงานนี้ค่ะก็คือพิธีรำบวงสวงบูชาพญาศรีสัตนคราชค่ะ
เป็นการเสริมสิริมงคลมีนางรำจากเจ็ดชนเผ่า
ทั้งหมดกี่คนคุณ หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบสอง คน
โอ้โห แม้เลขก็ยังมงคลด้วยนะคะสอดคล้องกันด้วย
แล้วก็แต่งชุดพื้นเมืองประจำชนเผ่าแบบสวยงามอลังการจริงๆนะคะ ครับค่ะ
ส่วนกิจกรรมในงานนั้นเริ่มไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายน
มีอะไรบ้างล่ะมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่แสดงถึงประวัติความเป็นมาของเมืองนครพนมค่ะ
แล้วก็ยังมีการจัดแสดงสินค้าโอท็อป
ให้ประชาชนให้นักท่องเที่ยวมาชมมาช็อปมาชิมกันด้วย
ใครที่ไปที่นครพนมนะคะก็อย่าลืมไปแวะที่นี่เลย
ถ้าไม่ไปเนี่ยอุ้ยพลาดเลยนะคะ
ที่สำคัญถ้ายังไม่เคยไปต้องหาโอกาสไปลองเลย

แน่นอนเพราะว่าเขามีถึงสามที่สุดในจังหวัดเดียว
มีสวยที่สุดค่ะงามที่สุดและศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
โอ้โห ชอบตรงนี้แหละสวยที่สุดงามแต๊ะ
แม่จ๋าพาหนูไปหน่อย

นครพนมนะ ถึง สิบเจ็ด กันยายน